เราไปเริ่มกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหลายเหตุการณ์นะคะ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีกล้องวงจรปิด
สามารถบันทึกภาพอุบัติเหตุรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็เสียหลักนะคะไปพุ่งชนรถบรรทุกหกล้อที่ขับสวนมาอย่างจัง
ทำให้คนขับนั้นเสียชีวิตค่ะที่ติดตามเหตุการณ์นี้นะคะ
พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆในรายงานค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่รถกระบะเสียหลักพุ่งชนรถบรรทุกหกล้อที่ขับสวนมาอย่างจัง
บริเวณปากซอยวังตามั่นสามในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มุ่งหน้าบางปะอิน
ฝั่งซ้ายของรถถูกชนจนยุบเข้าไปถึงห้องโดยสาร
นายอนุชาสอนชัยอายุ สามสิบสี่ ปี คนขับเสียชีวิตติดภายใน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมาด้านนอก
ส่วนรถบรรทุกหกล้อคู่กรณีถูกชนด้านหน้าได้รับความเสียหาย
ยางล้อหน้าระเบิดทั้งสองเส้น
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ รถบรรทุกหกล้อขับมาจากจังหวัดนครราชสีมา
กำลังมุ่งหน้าอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวน
รถกระบะของผู้ตายขับตีคู่มากับรถกระบะอีกคันด้วยความเร็ว
ก่อนที่รถกระบะของผู้ตายจะเสียหลักพุ่งชนด้านหน้าอย่างจัง
ญาติของผู้ตายระบุว่านายอนุชาเพิ่งกลับจากส่งภรรยาที่ทำงาน
ในสวนอุตสาหกรรมโรจนะและกำลังขับรถกลับบ้าน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่มากนักแต่ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพวินาทีรถจักรยานยนต์พุ่งชนด้านข้างรถพ่วง สิบแปด ล้อ
เลี้ยวเข้าโรงงานแห่งหนึ่งบนถนนแสวงหาปากดง
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะมนต์แสวงอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายอวิรุธบำเพ็ญอายุ สิบเก้า ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ระบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสภ.แสวงหาเตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ป้ายแดงขี่มาด้วยความเร็ว
แล้วเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนนสุขประยูนในพื้นที่หมู่สอง
ตำบลหนองกะขะอำเภอพานทองทำให้รถและคนขับขี่กระเด็นไปไกลนับสิบเมตร
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายธงศิลป์สิมผิวอายุ สามสิบห้า ปีหนุ่มโรงงาน
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่รถพังเสียหายทั้งคัน
เบื้องต้นก่อนเกิดเหตุไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ตำรวจสพพานทอง
เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นและติดต่อญาติมารับศพ
กลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
กู้ภัยเร่งช่วยชีวิตนายอมรชัยแทร่เตียวอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บถูกกระบะดำของรถบรรทุกสิบล้อ
หล่นลงมาทับลำตัวติดอยู่กับคัสซีรถบรรทุก
ภายในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลพัฒนาอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
กู้ภัยต้องใช้แม่แรงยกให้กระบะรถสิบล้อยกตัวขึ้น
ก่อนจะนำร่างของผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ
ตรวจสอบพบว่ามีอาการเจ็บที่หน้าอกเพราะถูกคานเหล็กกระแทกอย่างรุนแรง
และมีเลือดไหลออกทางจมูกจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุนายอมรชัยผู้บาดเจ็บเข้าไปนั่งตรงคัสซีใต้ท้องรถบรรทุกสิบล้อ
เพื่อขันน็อตซ่อมกระบอกไฮดรอลิกโดยใช้คานเหล็กค้ำกระบะเอาไว้
แต่เหล็กรับน้ำหนักกระบะดำไม่ไหวจึงทำให้หล่นลงมา
โชคดีที่รอดชีวิตมาได้